พี่ก็ตกใจนะ
มีมีแบบไปปล่อยปลาไปทำบุญ
ตอนนั้นยังไม่มีคือยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าว่า

แต่แนวโน้มน่าจะโอเคนะ เอาได้ครับ ตอบได้ไหมคะ

อืมไม่ทรา
ไม่ได้ถามช่วงนี้ไม่ได้เจอใครเลยนะคะ

ไม่ไปบ้าง

มีมีมีคำถามอื่นไหมของ ข้ามอะแล้ว อย่างแล้วอย่างที่น้องแนนแท็กรูปของ
ถ่ายรูปกับแอม แท็ก อ่า แอ มใช่

คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า แอบเพื่อนกันมา
อืม
บอกว่า

ค่ะแอมมี่ง้อค่ะ

เพื่อนกันค่ะ

ใส่ดีน่ารักเนี่ยแต่ก็ ก็มี